คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งข่าวใหญ่ในเช้าวันนี้
เรื่องของน้องพาคินนั่นเองค่ะ
เราตามหาเด็กชายวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือน
มาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเก้าวันแล้วนะคะ
แล้วเมื่อเช้าก็มีชาวบ้านไปเจอศพเด็ก
ในคลองอยู่ที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรี
แล้วก็มีการไปตามแม่น้องให้มาดู
โอ้โหพอแม่เห็นเท่านั้นแหละค่ะ
คือร้องไห้แทบขาดใจไร้ปฏิหารนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กระจายกำลังค้นหาน้องพาคิน

หายออกไปจากบ้านในอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี

มีชาวบ้านเขาไปเจอศพเด็กเป็นเด็กผู้ชาย
อายุใกล้เคียงกับน้องพาคินเลยค่ะ
ลอยน้ำคว่ำหน้า
ใส่เสื้อยืดสีดำไม่สวมกางเกงนะคะ
แล้วก็เจอศพเด็กอยู่ในคลองไส้ไก่

ซึ่งตรงนั้นนะคะอยู่ในพื้นที่หมู่
อยู่ห่างจากคลองชลประธานสายสาม
คลองชลประธานเป็นคลองหลัก

แล้วจุดที่พบศพเด็กเนี่ยนะคะ
อยู่ห่างจากบ้านน้องพาคินสิบห้ากิโลนะคุณผู้ชม
จุดตรงนี้ค่ะเป็นคนละจุดกับที่ตำรวจ
แล้วก็กู้ภัยมีการระดมกำลังค้นหาเมื่อวานนี้
ทีนี้พอชาวบ้านเขาไปเจอ
เจ้าหน้าที่ก็มีการให้พ่อแล้วก็แม่ของน้องพาคิน

เพื่อดูว่าศพของเด็กที่เจอนั่นน่ะ
จะใช่น้องพาคินไหมใช่ลูกตัวเองหรือเปล่า
ทีนี้ระหว่างที่เจ้าหน้าที่นำร่างเด็กขึ้นมา
แม่น้องเนี่ยนะคือร้องไห้แทบใจจะขาดเลยค่ะ
แล้วตอนที่แม่เห็นศพลูกเนี่ยแม่จำน้องได้
แม่บอกว่านี่คือลูกฉันคือน้องพาคินจริง
ส่วนชาวบ้านคนที่เขาไปพบศพน้องเป็นคนแรกนี่นะคะ
ก็คือนายสมเกียจจันนาคอายุห้าสิบสามปี

คือเนื่องจากเมื่อวานนี้เขามีการปิดน้ำ
เพื่อให้ระดับน้ำในคลองชลประธานมันลดลง

แล้วพอเช้าวันนี้ก็มีการปล่อยน้ำ

ชาวบ้านคนนี้เขาก็ไปเดินดูที่นาของเขาปกติอะค่ะ
แต่เขาก็ฟังข่าวตามข่าวมาตลอดเรื่องของน้องพาคิน

เหมือนกับตอนแรกยังไม่คิดว่าเป็นศพเด็กนะ

แต่พอดูอีกทีนึงอ้าวนี่มันศพเด็กนี่นะ
แล้วก็ใส่เสื้อยืดสีดำเหมือนกับที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้เลย
นายสมเกียจเขาคิดว่าน่าจะใช่น้องพาคินหรือเปล่า

ก็ตอนนั้นเขามั่นใจเลยว่าเป็นน้องพาคิน
แล้วก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้นำร่างของเด็กที่พบ

เพื่อที่จะชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งต่อไปด้วยนะคะ